ซึ่งขณะนี้ก็ทราบว่าหลายบริษัทได้เพิ่มกำลังคนแล้ว
ก็ถือว่าสอดคล้องกับสถานการณ์
นะครับว่าประชาชนจะได้ อยู่กับบ้าน
แล้วก็ได้รับบริการถึงบ้านได้สะดวกขึ้น
อันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้ามาช่วยช่วยเสริมให้
ถ้าเขามีปัญหาอุปสรรคอะไร
แม้แต่จะเป็นส่วนที่เกี่ยวกระทรวงอื่น

เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ